คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะพี่ตายสายทานได้ออกมาเปิดใจนะคะ
หลังจากที่ได้มีการโพสต์แฉอดีตแฟนนุ่ม
ซึ่งเป็นนักร้องคุณจรรัชตะนั่นเองนะคะ
คือเธอโพสต์ออกมาก่อนหน้านี้ว่า
คุณจรรัชตะเนี่ยหลอกลวงมาตลอดทั้งที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
แต่งงานจดทะเบียนลับมานานเกือบสิบปี

จะเที่ยวหลอกเงินผู้หญิงคนอื่นไปทั่ว

สาวตายอ้างว่าด้านภรรยาเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมหลอกลวงไม่แพ้กัน
เที่ยวบอกคนอื่นว่าไม่มีลูกไม่มีครอบครัวเพื่อหลอกเอาเงิน
โดยเธอยืนยันนะคะว่าที่ออกมาพูด
เพราะไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อ

หากฝ่ายชายไม่หยุดพฤติกรรมสิบแปดมงกุฎ
ก็เตรียมที่จะปล่อยหลักฐานเด็ดมัดตัวค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือมาแบบโสดเลย
แล้วเขาก็เคยเอารูปลงแล้วทีนี้ก็เลยพอจับได้
มีคนมาบอกเขาก็บอกอุ๊ยแยกกันอยู่แล้ว
สิ่งที่ออกมาตรงนี้ไม่ได้ต้องการมาเรียกร้อง
ความเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นแฟน
หรือว่าอาฆาตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่มันคือเรื่องราวที่โกหก
ซึ่งตายบอกแล้วอย่าทำแบบนี้มันเหมือนสิบแปดมงกุฎ
แล้วมันมีข้อความข้อมูลที่เข้ามาหาตายเยอะมาก
ถ้าเขาจะกล้าที่จะชนตรงนี้กับตายก็ลอง
แต่ตายบอกเลยว่าตรงนี้คือ
ตายให้อภัยอโหสิแล้วก็อนุโมทนาแน่

ถ้ามันมีข้อความออกมาอีกนะคะ
มันจะเป็นข้อความที่คุณจะไม่มีพื้นที่ยืนในสังคมเลย

แต่ตายสัญญาและตายรับปากว่าตายจะไม่ทำ
ตราบใดที่เขาหยุดพฤติกรรม
อืมอันนี้เป็นทางด้านคุณไตนะคะ
ถ้าไม่หยุดเนี่ยเตรียมงัดหลักฐานเด็ดออกมาแน่นะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ระหว่างที่พี่ตายออกรายการอยู่นะคะ
ซึ่งคุณจรเองก็บอกว่าขอโทษและยอมรับผิดทุกอย่าง
ตนเองปิดบังเรื่องครอบครัวจริงแต่ยืนยันว่าภรรยาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเป็นใจกับความผิดในครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นการออกมา ขอโทษขอโพยกันนะคะพร้อมกับยืนยัน
คือคุณตายเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อ้างว่าทางด้านภรรยาเองเนี่ยก็รู้เห็นเป็นใจนะ
บอกคนโน้นคนนี้ว่าไม่มีลูกไม่มีสามี

ใช่แต่ทางด้านคุณจรเองเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาปิดบังเรื่องการมีลูกมีภรรยาแล้วจริง
คือเขาจดทะเบียนสมรสกันมานานกว่าสิบปีทำไมคุณตายไม่รู้
ขอให้เรื่องนี้เคลียร์จบลงได้ด้วยดีก็แล้วกันนะคะ